ผัวเมียเข้าป่าไปหาหน่อไม้
เดินไปเดินมาหาหน่อไม้อยู่ได้บ้างแล้วนะฮะ
แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรนะ
ก็หันซ้ายหันขวาสูดดมไปเรื่อย

ขาคนโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน
ทีนี้ครับตัวเมียที่กำลังถือหน่อไม้อยู่นะ
เป็นหน่อไม้อ่อนมือไม้อ่อนเลยเหมือนกัน
หน่อไม้หลุดมือหมดเรี่ยวหมดแรงใจ
เต้นตุบรีบเดินออกจากป่า
หน่อไม้แล้วบอกว่าไงรู้ไหมพูดลอยขึ้นมาบอกว่า
เดี๋ยวหาคนมาช่วยนะเดี๋ยวหาคนมาช่วยนะ

เห็นขาคนซึ่งเป็นศพโผล่ขึ้นมาเนี่ย

เออรีบเดินออกจากป่าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีนะฮะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่ตำรวจของราชบุรี
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลนะครับเข้าเก็บหลักฐาน
หลังจากได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านว่าพบศพเน่าเปื่อย
เหลือแต่โครงกระดูกที่บริเวณช่องเขาเจ๊กโต๊ะบ้านหนองมะค่าตำบลยางหัก
อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับที่เกิดเหตุก็ไปพบศพผู้เสียชีวิต
อายุน่าจะไม่เกิน สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีสวมกางเกงยีนสามส่วนสีกรม
กางเกงยีนสามส่วนเนี่ยตำรวจก็สงสัยอยู่นะนะครับ
เสื้อยืดสีดำมีลายพร้อมกับเสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำตาล
สภาพศพเน่าเปื่อยเหลือแต่โครงกระดูกแล้วนะฮะ
ก็จะเหลือเพียงบริเวณช่วงน่องถึงช่วงขาที่ยังคงมีสภาพมีเนื้อหนังติดอยู่บ้าง
ช่วงน่องถึงช่วงขาที่โผล่มานี่แหละฮะที่ทำให้สองผัวเมียเห็นศพนะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนบริเวณกลางกระโหลกศีรษะนะครับ
มีรอยกระโหลกแตกยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรครึ่ง ห่างออกไปบริเวณข้างศพเนี่ย
ก็ยังพบกระเป๋าคาดอกสีดำหนึ่งใบแล้วก็หมวกปีกลายทหารหนึ่งใบ
แต่ไม่พบรองเท้าและเอกสารประจำตัวของผู้ตายในที่เกิดเหตุ
ก็เลยไม่ทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นใคร
และเหตุใดจึงมาเสียชีวิตอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
ดูจากลักษณะเครื่องแต่งกายที่พบก็คาดว่าจะเป็นเพศชาย
แต่เจ้าหน้าที่ก็สงสัยนะว่าถ้าคนมาหาของในป่ามาเก็บหน่อไม้อะไรเนี่ย
ไม่น่าจะใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าขาสามส่วน
บางทีอะไรมันบาดไงน่าจะใส่กางเกงขายาวมากกว่า
ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สงสัยตรงนี้เหมือนกันนะฮะ
จากการสอบถามนางสาวนภาธาศรีอายุ สามสิบเอ็ด ปี

มีอาชีพเก็บหน่อไม้ขายซึ่งเป็นคนพบศพคนแรก
เล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งของเมื่อวานนี้
กับสามีได้เข้ามาเก็บหน่อไม้บริเวณเขาเจ๊กโต๊ะ
จะเข้ามาเองนะคุณแล้วก็เจอหน่อไม้อ่อนบ้างแล้ว
และระหว่างที่นั่งพักอยู่แล้วก็แกะเปลือกหน่อไม้ไปด้วย
ปรากฏว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาเตะจมูกครับ
เธอก็พยายามมองซ้ายมองขวาหันไปหันมาตามหากลิ่น
กระทั่งเธอและสามีไปพบลักษณะคล้ายขาคน
ปลายเท้ามันชี้มาตรงที่เธอนั่งอยู่พอดี
ตกใจมากครับรีบเรียกสามีให้มาช่วยดู
หลังจากมาดูจนแน่ใจกันแล้วว่าเป็นศพคนจริงเนี่ย
บอกอย่างนี้คุณมือไม้อ่อนเลยนะคุณนะ
หน่อไม้ที่หามาเนี่ยร่วงเลย
และที่สำคัญโอ้โหใจเต้นตุบเลย
ได้แต่พูดลอยขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหาคนมาช่วย
เดี๋ยวจะหาคนมาช่วยแล้วก็ชวนสามีออกจากป่าทันที
แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ของชุมชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีนะฮะ

ให้แฟนมาดูว่าช่วยดูว่าใช่หรือเปล่า

นางนภาก็บอกว่าโอ้โหทำอะไรไม่ถูกเลย
นี่ปีนี้เพิ่งจะเข้ามาหาหน่อไม้
และเห็ดโคนเป็นครั้งแรกเป็นปีแรกกลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
มาเจอดีเลยนะฮะคิดว่าโอ้ยไม่กล้าแล้วล่ะ
คุณไม่กล้าเข้ามาในป่าแห่งนี้อีกแล้วเธอบอกแบบนี้นะครับ
เบื้องต้นนะฮะทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ประสานสพใกล้เคียงว่าก่อนหน้านี้มีการรับแจ้งว่ามีคนหายหรือไม่นะครับ
แล้วก็จะได้มีการส่งชนะสูตรศพอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชวิทยากรุงเทพ
รวมทั้งตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เพื่อใช้เป็นเบาะแส
สืบหาเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตต่อไปนะครับ

ถ้าเกิดว่ารู้ว่าผู้ตายคือใครก็อยากรู้ชื่อนามสกุล
จะได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
เพราะว่าไม่รู้ว่าผู้ตายเหมือนจะมาบอกอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ที่ทำให้เธอได้มาเจอศพนะคะ